ก็ยังเป็นเรื่องของเต่าเหมือนกันเต่าตัวนี้
กระดองของมันสีทองแล้วลักษณะของกระดองอะ
คล้ายกับอะไรไปดูกันหน่อยค่ะ
เห็นไหมเอาโพสต์มาให้ดูเลยโพสต์ต้นเรื่องตามแคปชั่นเลยคุณชนะ
จริงฉันนึกว่าก้อนหินอะ
เหมือนเลยอะ กระดองสีทองคล้ายพระสมเด็จ ที่เป็นลายมันอะ ที่แบบ
แล้วก็เหมือนเข้ากรอบไปแล้วด้วยอารมณ์ประมาณนั้นเลย อย่างนั้นเลยค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านนี้แหละค่ะเอาเต่าตัวเนี้ย
ถ่ายรูปถ่ายภาพเสร็จแล้วก็เอามาโพสต์
แล้วอธิบายว่าเต่าตัวนี้นะจมูกแดงอมชมพูสีสวยทีเดียว
แต่ภาพที่เรายังยังไม่ได้เห็นนะเห็นแต่กระดองก่อนเลยนะ
จมูกแดงอมชมพูแก้มระเรื่อ
มันคงจะดูแลตัวเองดีละมั้ง

มันเป็นธรรมชาติของมันที่อาจจะผิดปกติกว่า
คุณปียนุษยบุญล่าอายุสามสิบสี่ปีเป็นแม่ค้าขายหมูนะคะ

กันยายนที่ผ่านมาหมาที่บ้านเนี่ยเห่าเสียงดังเลยอุ้ยเห่าดัง
แบบนี้ผิดปกติแล้วเลยเดินออกไปดูค่ะ
ไปเจอเต่าสีทองตัวเนี้ย ไปดูแล้วอุ๊ยกระดองของมัน
มีลักษณะลวดลายคล้ายกับพระสมเด็จซึ่งเป็นพระชื่อดัง

ถูกต้องเธอเห็นว่าแบบนี้นะ
เป็นสิริมงคลก็เลยนำกลับมาที่บ้าน
ลูกสาวของเธอเห็นบอกอุ๊ยชอบขอเลี้ยงไว้เลยนะแม่

ทีนี้ยังไงล่ะของดีแบบนี้จะเก็บไว้ได้อย่างไร

คือว่ามีคนดวงดีคนตาดีจะเห็นอะไรดี
แล้วเชื่อไหมว่ามีสมาชิกในกลุ่มเนี่ยก็โชคดี

ตาแป๋วน่ารัก ตาแป๋วเลย

นี่ค่ะต้องเต่าตาแป๋วกระดองสีทองแบบนี้
มีคนบอกว่ามันมาให้โชคให้ลาบ
เธอเองก็เชื่อว่ามันน่าจะให้ความโชคดีด้านค้าขายเช่นกัน
ตอนนี้เลี้ยงเอาไว้เป็นสัตว์เลี้ยงประจำบ้าน
แต่ยังไม่ได้ตั้งชื่ออย่างเป็นทางการ
ก็เลยเรียกชื่อเล่นไปก่อน

เรียกไปพลางก่อนเดี๋ยวรอที่อันเป็นมงคลต่อไป
ตอนนี้และทุกวันนี้ก็มีสายเสี่ยงโชคในพื้นที่
พากันมาขอดูลายกระดองเต่ากันมากมาย

ดูได้หมดเลยแล้วแต่เราสะดวก
เราชอบมุมไหนมุมบนมุมล่างมุมซ้ายมุมขวา
อันนี้เป็นความเชื่อความถนัดของแต่ละ ค่ะ ตรงลายกระดองเหรอคะ
ว่ากันอย่างนั้นตรงที่เป็นช่องช่องไลน์

ลายลักษณะนี้แบบนี้ค่ะแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันมีความสีทองเยอะหน่อยแล้ว
ลายมันเป็นชั้นเหมือนพระสมเด็จเจ็ดชั้น เออมันเห็นชัดเขาก็เลยตีความกัน มันเห็นชัด
อะไร มันมัน

ยงเขาอะค่ะ คิดดีไม่ได้เลยดิฉัน คุณคิดดี เอาเอาเป็นเรื่องของความ แผลไปถูไปข้างๆ หลังถลอกหมดแล้วตอนนี้ ครับ เออเอาว่ากันไปตามความเชื่อสวัสดี